แล้วก็มีร้านอาหารแห่งหนึ่งที่จังหวัดจันทบุรี
จัดมุมของร้านเป็นมุมพิเศษ
ซึ่งจัดแสดงทั้งเหรียญกระสาปแล้วก็จัดแสดงทั้งธนบัตรที่ระลึก
ของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ไว้เป็นมุม
ให้เตือนใจให้คนไทยรักและสามัคคีกัน

ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีครับ
ก็จะมีธนบัตรและก็เหรียญกระสาปชนิดราคาต่าง
ซึ่งจัดทำขึ้นเพื่อเป็นที่ลึกในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
ในโอกาสต่างเจ้าของร้านนำมาใส่กรอบแล้วก็นำมาจัดแสดงไว้นะครับ
โดยนายสิริโปสยาอนุวัฒน์เจ้าของร้านบอกให้ฟังบอกว่า
นำสิ่งของที่ระลึกเหล่านี้มาจัดแสดงให้ลูกค้าที่มาทานอาหารได้ร่วมกันชื่นชม
พร้อมบอกด้วยว่าถือเป็นความสุขใจของคนที่ชอบเก็บสะสมธนบัตร
และเหรียญกระสาปทุกรุ่นทุกชนิดทุกราคาที่มีอยู่ในรัชสมัยของในหลวงรัชกาลที่เก้า
เพื่อระลึกถึงความรักที่พ่อมีต่อลูกครับ

ที่ได้เก็บขอพูดกันตรงๆเลยว่าผมเก็บเพราะหนึ่งด้วยความที่มันสวยมาก
แล้วเราความรู้สึกเราว่าเราคิดว่าเออแบงค์เนี้ยผลิตออกมาค่อนข้างน้อย
แล้วมันสวยแล้วเราอยากจะเก็บเริ่มจากใบแรกแล้วก็ไปหาใบที่สอง
ใบที่สองไปหาใบที่สามคือคุณค่าเหรอคุณค่าจริงแล้วมันมีคุณค่าทางจิตใจมากกว่า
สำหรับสำหรับผม เพราะว่าเก็บแล้วมันรู้สึกว่าเรามีความสุข
ยิ่งเก็บเยอะยิ่งมีความสุขมากขึ้นเหมือนเหมือนได้ชมพระเครื่องดีๆอะครับ
และคุณค่าที่สำคัญที่สุดคือ เราเหมือนมีพระองค์ท่านอยู่อยู่กับเราตลอดเวลา

คุณสิริเขายังบอกอีกด้วยนะครับว่าจากประสบการณ์ที่ได้เดินทางไปยังประเทศออสเตรเลีย
เพื่อนชาวออสซี่ต่างก็แสดงความชื่นชมเคารพและเทิดทูลในหลวงรัชกาลที่ เก้า เป็นอย่างมาก
โดยเปรียบพระองค์เหมือนเทวดาที่สามารถบันดาลฝนมาช่วยเหลือประชาชนได้
โดยเห็นได้จากโครงการพระราชดำริฝนหลวงที่ช่วยทำให้มีฝนตกในพื้นที่แห้งแล้งและถิ่นทุรกันดารครับ